เอาคุณผู้ชมค่ะมาดูกันที่อีกหนึ่งเรื่องดีกว่า
ช่วงนี้อากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าวใช่ไหม
เรามาหาวิธีคลายร้อนกันดีกว่านะคะ
เพราะว่าในบ้านที่จังหวัดสงขรานี่แหละค่ะ
ร้านชามในจังหวัดสงขลาร้านนี้นะคะ
เขาติดสปริงเกอร์บนหลังคาบ้าน
เพื่อกระจายความร้อนออกไป
และที่สำคัญลงทุนแค่สองร้อยบาทเท่านั้น
คุ้มค่าค่ะแต่ว่าบ้านเย็นสบายนะคะ
ที่เห็นอยู่นี้ก็คือวิธีการคลายร้อนนี่เห็นไหม
กำลังหมุนติ้วอยู่นี่นะคะ
ปกติจะเห็นสปริงเกอร์อยู่ตั้งกับพื้นใช่ไหม

รถย่าไม่ใช่คอปเตอร์ไม้ไผ่ใดทั้งสิ้น

นี่เป็นบ้านพักของนายสมบัติทิบดีอายุสี่สิบปี

แล้วก็เป็นบ้านปูนชั้นเดียว
คือบ้านปูนมันก็จะค่อนข้างอมความร้อนมันร้อนอยู่แล้ว
ตั้งอยู่ในตำบลกำแพงเพชรอำเภอรัฐภูมิจังหวัดสงขลา
หลังอากาศช่วงนี้ร้อนจัดภายในบ้านก็ร้อนอบอ้าวตามไปด้วยเนาะ
เจ้าของบ้านเขาก็เลยใช้วิธีนี้แหละค่ะ
สปริงเกอร์บนหลังคาบ้าน
เพื่อให้ละอองน้ำกระจายไปทั่วทั้งหลังคา
เป็นการช่วยลดความร้อนที่สะสมภายในตัวบ้านได้เป็นอย่างดี
โดยเฉพาะกลางวันนี่แหละ
นายสมบัติเขาบอกว่าวิธีนี้จะช่วยทำให้อุณหภูมิความร้อนในบ้านลดลงอย่างมากเลย
แล้วก็เย็นสบายขึ้นด้วยไม่ร้อนอบอ้าว
เพราะมีความเย็นจากน้ำบนหลังคาช่วยกันความร้อนจากแสงแดด
ในช่วงนี้อากาศร้อนจัดด้วยนะคะ
จากปกติที่แทบจะอยู่ในบ้านไม่ได้เลย

แต่พอติดตั้งสปริงเกอร์บนหลังคาแบบนี้
มันดีขึ้นคุณบ้านเย็นลง
และถ้าเกิดว่าใครจะนำวิธีนี้ไปคลายร้อนที่บ้านของตัวเอง
ลองนำไปปรับใช้กันได้ราคาก็ไม่แพง
ลงทุนแค่ไม่ถึงสองร้อยบาทก็คลายร้อนกันได้แล้ว
โอ้โหสุดยอดเลยช่วงนี้อากาศร้อนนะ
หาวิธีกันไปใจก็ร้อน
ที่สำคัญนะคะลดความใจร้อนลงกันนิดหนึ่ง
เราจะได้อยู่กันอย่างสงบสุขร่มเย็นเป็นสุขแบบนี้